ส่วนอีกเรื่องนึงอันนี้เป็นความคืบหน้าจากเหตุที่มีรถกระบะขับรถพุ่งชนทั้งลุงทั้งหลานจนบาดเจ็บที่จังหวัดปทุมธานีนะคะ
ล่าสุดหนุ่มที่เป็นคนขับรถเนี่ยมอบตัวแล้วอ้างบอกว่าเขาเดินออกมาแล้วไม่ได้ระวัง
คือเขาคนขับเนี่ยอ้างบอกว่าก็ลุงกับหลานเดินออกมาแบบไม่ระวังรถเองอะนะคะ
แล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะชนถ้าตั้งใจชนคงจะแรงกว่านี้
จากกรณีที่เป็นเหตุรถกระบะไปชนลุงกับหลานจนบาดเจ็บ
และภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพเอาไว้ได้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณริมถนนเรียบคลองเจ็ดหมู่สิบสองตำบลบึงชำอ้อ

ซึ่งก็ทำให้นายเอกพลคำสุขอายุ สามสิบห้า ปี
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลราชธานีพร้อมกับน้องโบนัส
เด็กหญิงอายุสองขวบครึ่งที่ได้รับบาดเจ็บ
ส่วนคนขับเนี่ยหลังเกิดเหตุเขาขับรถหลบหนีไปค่ะ
ซึ่งล่าสุดวันนี้นายมนัชนกมีขันติอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
ซึ่งเป็นคนขับรถก็เดินทางมามอบตัวกับตำรวจสพนเสือ
พร้อมด้วยรถยนต์กระบะยี่ห้อนิสสันฟรอนเทียสี่ประตูไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ด้านหน้ารถก็มีรอยชนได้รับความเสียหายเนี่ย

จากการสอบสวนนายมนัชนกคนขับกระบะให้การบอกว่า
เหตุที่เกิดขึ้นมันเป็นอุบัติเหตุจริง
ตัวเองกำลังจะขับรถเข้าบ้านซึ่งอยู่ติดกับจุดเกิดเหตุ
วันนั้นลุงกับหลานเดินเข้ามาในเลนเส้นทางของรถไม่ระวังหลัง
ซึ่งตอนนั้นตัวเองเปิดไฟเลี้ยวขวาจะเข้าบ้านอยู่แล้ว
แต่ก็มัวแต่มองแต่ด้านหลังค่ะ
หันมาอีกทีได้ยินเสียงชนด้านหน้าเหยียบเบรก
ปฏิเสธบอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะชนเลยนะคะ
ถ้าตั้งใจชนมันน่าจะแรงกว่านี้ค่ะ
หลังจากนี้ก็จะขอให้การในชั้นศาลที่ผ่านมายืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อน
ตอนนี้อยากฝากขอโทษถึงผู้ได้รับบาดเจ็บและญาติของผู้ที่บาดเจ็บทั้งสองคนด้วยนะคะ

ขึ้นออกรถแล้วผมถอยหลังลง ปกติผมถอยหลังลงเข้าบ้าน

ก็เลยเลย เลยมันเลยเกิดเกิดแรงกระแทกเกิดขึ้น
ส่วนทางด้านนายสุรชัยสร้อยโสมพ่อของน้องโบนัสที่บาดเจ็บเนี่ยนะคะ
บอกว่ารับทราบแล้วว่าคนขับรถเนี่ยไปมอบตัว
ที่ปฏิเสธว่าไม่ได้ตั้งใจชนเนื่องจากมองแต่ด้านหลังนั้น

เพราะตอนที่เกิดเหตุเป็นเวลากลางวันถนนก็เนี่ยแคบๆสองเลนเนี่ยนะคะ
รถก็ไม่ได้มีไม่จำเป็นต้องขับเร็วขนาดนั้น
หลังจากชนแล้วก็เร่งเครื่องหนีไปอีก
ตอนนี้ก็เลยปรึกษากันว่าจะแจ้งข้อหาไต่ตรองไว้ก่อน

ส่วนอาการลูกสาวตอนนี้คุณพ่อบอกว่าพ้นขีดอันตรายแล้วค่ะ
ส่วนทางด้านนายเอกพงศ์คำสุขพี่ชายทางแพทย์ก็ยืนยันนะคะว่า
เสียชีวิตแล้วถ้าเป็นทางการแพทย์นะครับ
เพราะว่าใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่
ไม่อย่างนั้นนี่ก็คือถ้าถอดเครื่องช่วยก็คือเสียชีวิตแล้วนะคะ
หมอเขาก็บอกว่าเดี๋ยวคงต้องพิจารณาว่าอาจจะจำเป็นต้องถอดเครื่องช่วยหายใจออก
เพราะว่าสภาพร่างกายมันไม่ไหวแล้วนะคะ
ด้านพนักงานสอบสวนสพนเสือเผยว่าขณะนี้ยังแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ได้รับอันตรายบาดเจ็บสาหัสและบาดเจ็บ
แล้วก็กำลังรอเอกสารการเสียชีวิตของนายเอกพงศ์จากแพทย์
จากนั้นจึงจะแจ้งข้อหาเพิ่มและนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดธัญบุรีต่อไปค่ะ